มาดูเรื่องของการปราบปรามการค้างาช้างอย่างผิดกฎหมายกันบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดงาช้างน้ำหนักเกือบ แปดร้อย กิโลกรัมได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
งาช้าง สองร้อยแปดสิบ กิ่ง น้ำหนักรวม เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม
และเกล็ดตัวนิ่มน้ำหนักรวม ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม
เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรท่ากาศยานเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สามารถตรวจยึดได้จากขบวนการลักลอบค้างาช้างข้ามชาติ
ลักลอบนำงาช้างและเกล็ดตัวนิ่ม

ด้วยวิธีส่งเป็นพัสดุสินค้าปะปนมากับสินค้าประเภทอื่น
ทางเครื่องบินโดยสาร เพื่อรอต่อเครื่องไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว

แต่เจ้าหน้าที่ศุลกากรพบพิรุษจึงเข้าตรวจสอบค่ะ
นายกุลิศสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากรกล่าวว่า
ขบวนการลักลอบค้างาช้างและซากสัตว์ข้ามชาติ
มีการพัฒนารูปแบบและวิธีการ
แต่จากเดิมนะคะที่จะใช้วิธีการนำเข้าผ่านทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมือง

แต่ทางการไทยมีการเข้มงวดในการตรวจสินค้ามากขึ้น
จึงทำให้ขบวนการค้างาช้างค่ะ
มาใช้เส้นทางผ่านทางสนามบินต่างจังหวัดแทน
ซึ่งกรมศุลกากรได้ประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ร่วมมือกันขยายผลการจับกลุ่มการลักลอบค้างงาช้างข้ามชาติ
เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มคนเหล่านี้
ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการนำเข้าและส่งออกงาช้าง
รวมถึงซากสัตว์ที่ผิดกฎหมายได้ต่อไป